กัญชัยจะเล่นละครแล้วเหรอ เธอจะเล่นละคร อะไรนะ ไม่ได้ไม่ได้เล่น
รับเชิญเหรอพี่ เออคือแบบก็ทุกคือละครเรื่องเนี้ยของของ
หน่อยบุษกรกับเคนแล้วก็มีแอนเล่นเรื่องซุปตา
สองห้าห้าศูนย์เออแล้วทีเนี้ยคือเรื่องเนี้ยเขาจะแบบมี
ระดมแบบนักแสดงอะ ในช่องอะมาเล่นทั้งทางช่องทั้งนอกช่องอะ
ที่สนิทกับเคน ใช่คือที่เคยเล่นละครกับเคนกับแอนหรือกับหน่อย
นึกออกไหมแล้วก็เอามาแบบเล่นในเรื่องนี้คือคนที่เคยทำงานร่วมกันก็มาเล่นในเรื่องนี้
บางคนไม่เคยทำงานก็มาเล่นเหมือนกันเนี่ยดูสิเห็นไหมอืมอ่า
คือดาราจะมาช่วยกันน้องมีนน้องมีนน่ารักจังเลยอะ
มีนนี่กำลังดังมากเหมือนกันนะ เนี่ยนะ นี่ก็เคน จริง น้องมีน
มีอีกมีมีอีกหลายคนที่ไปเล่นนะเนาะ อ่านี่นะ เนี่ย รัศมีแขไปทำอะไรเธอ
รัศมีแข พี่เหมียวเบนจราธิ คุณเบนคุณเบนได้เล่นเป็นเป็นผู้จัดการของทางฝั่งแอน อ่า อ่า
เนอะ เนี่ย มันเยอะมากคือเล่นกันเยอะมาก เนี่ยอันนี้คือ อันนี้คือพุทธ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
อ๋อเจมมาเออเจมมาแล้วก็ใครนั่นคือพี่เต้นป่ะพี่ไม่ใช่พี่ปุ๊กกี้
อ่า เยอะ มีอาเร็กธีรเดชเนอะมีแบบใครอะไรอย่างเงี้ย ดาราเยอะมากเนอะ เยอะ นั่นแหละ
คนที่เคยร่วมงานกับหน่อยเคน ด้วยแล้วก็คนที่ไม่เคยเล่นก็อาจจะมีบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยคือ คุณป๋อก็มีคุณป๋อก็เล่น ป๋อณัฐวุฒินี่ก็เล่น ซึ่งก็รวมดารา
เยอะมาก ทั่วฟ้าเมืองไทยมันเป็นเรื่องของ คนสองคนที่แบบว่าในอดีต
คือเป็นแบบพระเอกนางเอกระดับซุปเปอร์สตาร์ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เหมือนกับถูกเรียกมาเพื่อที่จะแบบดันให้ให้แบบมาเล่นละครเพื่อให้แบบว่าน้องๆแบบ
ให้ให้เห็นว่าเออแบบมันช่วยดันน้องน้องอ่ะอืมน้องน้องยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะได้เห็นแบบว่าระหว่างสมัยก่อนที่เราเล่นละครกัน
แล้วก็จะถือบท ในการอ่านบทกันอย่างนี้แต่สมัยนี้ก็จะเป็นถือ ไอแพด ค่ะ
ใช่ ใช่เลย จริงๆนะ นึกออกไหม เออมันจะต่างกันแบบนี้ไง
เมื่อก่อนเห็นดาราถือบทกันแบบเป็น เมื่อก่อนนี้เราต้องได้เป็นกระดาษ
ปีห้าศูนย์เขาจะถือเป็นปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งอย่างนี้ถูกไหม
อ่านเอออย่างเงี้ยต่อบทกันแต่สมัยเนี้ยเขาจะถือเป็นไอแพท
แล้วเขาเวลาเขาส่งบทเขาส่งทางอีเมลให้แล้วอะพี่
แต่เมื่อก่อนเราเป็นแฟคเป็นแฟคมาทีละแผ่น
ของหนูได้มาเป็นปึกแบบนี้เลยเป็นตอนตอน
เป็นทีละแผ่นนั้นรุ่นพวกเธอไง เป็นทีละแผ่นก็มีเออแบบ
คือแฟกซ์มาเลยละครแบบ on air อยู่อย่างเงี้ยก็แฟกซ์มาเป็น
อย่างเงี้ยก็มี เออผม เมื่อก่อนช่องเจ็ดใช่ไหม
ของช่องเจ็ด ช่องเจ็ดนี่ส่งแฟกซ์ค่ะ ผมเคยเล่นเรื่องรุ่งทิพย์
ตอนนั้นน่ะก็หนีเหมือนกันบางทีแบบ on air แล้วอะแต่ว่ามันยังถ่ายไม่ทัน
อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบ เมื่อก่อนใครอะที่แบบว่า
เอาฉากมาตั้งเลยอะ เอาฉากมาตั้งเลยอะ เหมือนเนี่ยแหละ
สมมุติอัดรายการอยู่แล้วเอาฉากมาตั้งเลย อะ เพราะว่า คือละครต้อง on air คืนนี้
ใช่ป่ะสมมุติว่ารถเมย์ต้องเข้าฉากอันเนี้ยกับพี่พี่อะ
ถ่ายหน้าพี่เจาะไปแล้ว ว่าไงรถเมย์มีอะไรเปล่า
ตอบไม่มีอะไรค่ะเขาก็ต้องไปหารถเมย์อีกที่หนึ่งอะ
แล้วเอาฉากไปตั้งแล้ว แล้วก็ออกคืนนี้ด้วย
แล้วก็มาตัดต่อร่วมกัน นั่นสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้
ไม่มีอย่างนั้นแล้ว อืม เออไม่มีแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่มีอีกแล้วด้วยที่แบบว่าถ่ายละครนานปีสองปีไม่มีแล้วเนาะ
ใช่ ปีสองปีปีสองปีมีแต่ถ่ายไปออนไปเนี่ยไม่ค่อยเห็น ปีสองปีนี่มีเออ
แต่ถ่ายไปออนไปไม่มี ไม่แต่ถ้าสมมุติถ่ายปีสองปีเนี่ยว่าจนนะ อุ้ยเดี๋ยวนี้เขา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
ซุปตาสองห้าห้าศูนย์งานนี้มีชมพู่อรยาด้วย

เขาบอกว่าโอ้โหดูสิดาราเยอะจริงเยอะ

โอ้โหมันแทบจะทั้งช่องแล้วมั้งนะ เยอะมากนะ
ไปดูสิเราคิดว่าดาราคนที่เคยแบบเคยร่วมงานกับคุณเคนคุณหน่อยคุณแอน